จำเจ้านมเย็นได้ไหมเจ้านมเย็นเนี่ยคือสุนัขพันธุ์
เมริกันบูลลี่แปดเดือนที่โดนเจ้าของเนี่ยโอ้โหเอาถุงปุ๋ยตี
โดนเอารองเท้าตีจับหัวกดน้ำคุณผู้ชมคดีนี้ถือเป็นคดี
แรก ๆ ที่เกี่ยวกับสัตว์นะ แล้วศาลตัดสินเร็วมาก เพราะว่าล่า
สุดเนี่ยสารตัดสินคือทั้งจำคุกเจ้าของปรับเงินแล้วก็ให้
เจ้าของเนี่ยสิ้นสภาพการเลี้ยงเลยนะคะ อันนี้เป็นคลิปเออคลิปหลาย
คนเห็นคลิปนี้แล้วก็สะเทือนใจว่าทำไมต้องทำร้ายต้องทำต้องทำ
มันขนาดนี้ถึงแม้เจ้าของบอกว่านี่เป็นการทำโทษก็ตาม
เนี่ยนะคะ เจ้าของเขาก็ออกมายอมรับแหละว่าทีแรกเนี่ยเขาตั้งใจที่
จะแค่อบรมสั่งสอนเจ้านมเย็นเท่านั้น
โดยเรื่องนี้คุณผู้ชมคะเราไปดูคลิปนี้กันอีกทีหนึ่งนะอะนี่

เรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นค่ะคุณผู้ชม

ซึ่งเจ้านมเย็นสุนัขพันธ์อเมริกันบูลลี่ แปด เดือน

ซึ่งเจ้าของเขาก็บอกว่าทำไปเพราะว่าบันดาลโทษะ
ต้องการสอนมันไม่ให้มันทำแบบนี้
เนื่องจากมันไปคุ้ยเขียถุงปุ๋ยไปคุ้ยเขียดินตรงนี้
คือเจ้าของเขาก็ทำสวนไว้ตรงนี้สวนต้นไม้สวยของเขานะฮะ
แต่ว่าเจ้านมเย็นมันไปคุ้ยเขีย
ทำให้ต้นไม้มันพังแล้วก็ดินมันกระจาย
เจ้าของก็เลยบอกว่าโอ๊ยทำไมสนจัง
ใช่ค่ะแล้วก็เลยจะสอนมันแบบนี้
แล้วก็ไม่ได้มีเจตนานะจะทารุณกรรมสัตว์
รับผิดแล้วก็ขอโทษกับสังคม
เสียงจากเราแล้วก็คุณเก๋ชนระดาเนี่ยนะคะ
ได้มีการโพสต์ข้อมูลในช่องทางโซเชียลส่วนตัว
แจ้งข่าวดีให้กับคนที่รักสัตว์บอกว่า
ข่าวดีของคดีสัตว์กับการตัดสินที่รวดเร็วทันใจ
ขอบคุณกฎหมายและเจ้าหน้าที่บ้านเมือง
เพราะว่าแม้เจ้าของจะขอโทษแล้ว
แต่ว่าสารแขวงจังหวัดชนบุรีได้ตัดสินคดีนี้เมื่อวาน
โดยปรับเงินเจ้าของเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็มีคำสั่งจำคุกหกเดือน
แต่ว่าให้รอลงอายาสองปีแล้วก็ให้บำเพ็ญประโยชน์อีกหนึ่งปี
รวมถึงให้เจ้าของเนี่ยนะคะสิ้นสภาพการเป็นเจ้าของเจ้านมเย็น
รวมถึงมีการโพสต์คลิปให้เห็นความเป็นอยู่ของเจ้านมเย็นด้วย
เพราะว่าเอาจริงคือนะตอนนี้ค่ะ
นมเย็นมันก็ร่าเริงมันก็สดใสมันก็แข็งแรง

คุณเก๋ชนระดาก็ไปเยี่ยมไปหาเจ้านมเย็นเนี่ยนะคะ

คุณผู้ชมคือตอนที่มันเกิดเหตุการณ์

จะขอรับเจ้านมเย็นไปเลี้ยงแบบเยอะเลย
นายพักครทรเทียนชัย นัดหมายกับคุณเก๋ชลดานะ
จะรับเจ้านมเย็นให้ไปอยู่ในความดูแล
เดี๋ยววันจันนี้ท่านผู้ว่าจะไปรับเจ้านมเย็นนี่ค่ะ
นี่คือท่านผู้ว่าแล้วก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเจ้านมเย็นจะไปอยู่ที่ไหนอะ
เจ้านมเย็นจะไปอยู่ที่จวนผู้ว่าจ้า
เออแล้วก็ ถูกต้องค่ะสุนัขผู้ว่าไปแล้ว
แล้วก็จะมีเพื่อนอีกนะเป็นเพื่อนพันธ์อเมริกันบูลลี่
อีกสามตัวอยู่เป็นเพื่อนเจ้านมเย็นจะได้ไม่เหงาด้วยนะคะ
แต่ดูเขาร่าเริงดีนะครับ
ทุกชีวิตก็รักตัวเองทั้งนั้นนะคะแล้วก็รักกันด้วยแล้วกันนะคะ